คนนี้สู้สุดฤทธิ์อายุยี่สิบแปดปีถูกผู้ชายอายุสิบเจ็ด
แอบถ่ายในห้องน้ำสาธารณะ

จะเอามือถือมาดูจะลบคลิปให้ได้

คุกเข่าพนมมือเลยเป็นยังไงล่ะความใจสู้ของพี่ผู้หญิงคนนี้สุด จริง ค่ะเออ
เหตุเกิดนะฮะตอนค่ำของวันที่สิบเอ็ดกันยายนครับ

ออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงโครงการสวนอาหาร
ถนนสิริโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดฝั่งตรงข้าม
ผู้หญิงอายุยี่สิบแปดผู้เสียหายนะครับเดินตรงเข้าไปหาผู้ชายคนนี้เนี่ยฮะ
ผลัก ผลักเธอหงายท้องนะครับ

ผลักแล้วผลักแล้วฟึ๊บนี่โอ้โหเท่านั้น นี่ครับ
จะวิ่งเข้าไปเอามือถือให้ได้ นะฮะนี่เตะด้วยนะ อืม
ถ้าทางเตะเหมือนเป็นมวยลักษณะวางแข้งนี่แหละครับ
หลังจากนั้นนี่ไม่ได้วิ่งหนีนะวิ่งไปตามเพื่อน
วิ่งไปตามเพื่อนเขาบอกเพื่อนมาช่วยหน่อยนะครับ
จนกระทั่งไอ้หมอนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนะครับตามเข้าไปถึงร้าน
พอเรียกเพื่อนได้แล้วนะคราวนี้เพื่อนออกมาช่วยจริงครับ

ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ใกล้เพื่อดูว่าใช่รองเท้าที่เราเห็นในห้องน้ำไหม

ตอนนั้นหนูก็พยายามแย่งโทรศัพท์อะค่ะ
แล้วก็มีตีกันบ้างค่ะตอนนั้น
และที่เห็นในคลิปภาพที่ล้มลงถึงสองครั้งเป็นใครล้ม
เป็นเป็นหนูล้มเองค่ะคือเขาผลักหนูแล้วหนูก็ล้มลงไป

ใช่ค่ะก็หนูก็ทั้งต่อยทั้งเตะตอนนั้นมันมันโมโหค่ะ

นี่ผู้ผู้หญิงด่าซะด่าทำไมอะ
เอาคุกเข่าทำไมนะครับ

จำนวนด้วยหลักฐานนะฮะ

ช่วงบ่ายของวันนี้นี่ก็ขอโทษขอโพยคุกเข่ากันไป
เนี่ยวกงูว่าปลกขอโทษครับ
ผมถ่ายได้เฉพาะช่วงขา
นี่ฮะเอามือถือมาดู
ช่วงบ่ายของวันนี้ผู้ปกครองของนายเอล
เป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะอายุสิบเจ็ดคนนี้คนก่อเหตุเนี่ย
พาลูกชายมาชี้แจงแล้วมาบอกว่าสำนึกผิดไปแล้ว

ทำครั้งแรกไม่ได้ตั้งใจนะครับ
แต่เมาแล้วคึกขนองตกลงทำหรือไม่ทำเนี่ยนะ
ส่วนรถจักรยายนที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นของลูกค้า

เพราะที่บ้านเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ

นะฮะอ่าลองลองฟัง
ด้วยความคึกขนองด้วยครับแล้วก็เมา

เหตุการณ์หน้าห้องน้ำผมก็เดินออกมาครับ

ผมก็เลยผลักไปเฉยครับ

ผู้ชายเข้าไปถ่ายในห้องน้ำปั๊มต่างๆเนี่ย
เขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับน้องเนี่ยตรงนี้ใช่น้องไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เพราะครั้งนี้เป็นเพิ่งทำครั้งแรกครับ

รถจักรยายนคันที่ผมก่อเหตุก็ ไม่เคยขับเลยครับ
เพิ่งจะเอาออกมาวันแรกครับไม่ไม่ใช่แน่นอนครับสาบานได้ครับ

แล้วก็เขาขอลงบันทึกประจำวันด้วยผู้เสียหายผู้หญิง
เพราะว่าคนคนนี้ก็มักจะแวะเวียนมาแถวนี้บ่อยเขากลัวความไม่ปลอดภัย
เธอก็มั่นใจนะคะเพราะว่าเธอจำรองเท้าได้
ตอนอยู่ในห้องน้ำเธอเห็นแล้วออกมาเป็นคู่เดียวกันนะคะ